เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องของราคา
มะม่วงมะม่วงมะม่วงถูกมากช่วงนี้นะคะบางทีเนี่ยหน้าสวน
บางพันราคากิโลกรัมละแค่ห้าบาท สิบบาทก็มี
จากเรื่องนี้นะคะจากราคามะม่วงตกต่ำโดยเฉพาะพันธุ์น้ำดอกไม้
มีพ่อค้าเขาเอามะม่วงใส่หลังรถกระบะเอาไปตระเวนขายเองเลย
เพราะว่ารอที่หน้าสวนตอนนี้ไม่ทันแล้วต้องเอาออกไปขายเองเลย
แต่ทีนี้ไปขายผิดที่ไปจอดในที่ที่เขาห้ามขาย
เทศกิจเมืองพัทยาเขาก็เลยออกมาจับ
แต่ทีนี้ด้วยความที่ราคาตกต่ำอารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วไง

โมโหค่ะโมโหเจ้าหน้าที่เทศกิจ

พอได้เห็นคลิปคลิปนี้แล้วเพราะคลิปคลิปนี้แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียทีมข่าวของเราก็เลยจะต้องไปตรวจสอบให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อยนะคะ
ตรวจสอบไปยังผู้ที่โพสต์คลิปนี้คือนายขวัญชัยคล้ายสมบูรณ์เป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจเมืองพัทยาเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์
เล่าให้เราฟังบอกเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนสี่โมงเย็นถนนจอมเทียนสายสอง เห็นรถกระบะคันนี้มาจอดขายมะม่วงอยู่ซึ่งเป็นความผิดตามพรบรักษาความสะอาด ครับ
ก็เลยจะนำไปปรับตามกฎหมายแต่คนขับเนี่ยพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง
สอบถามกันไม่ได้คุยกันไม่ได้และแถมหยิบดาบสมุไรลงมาจากรถแกว่งคมขู่ไม่ให้จับกลุ่ม

เศรษฐกิจเทศกิจท่านนี้บอก

ว่าตอนนี้ราคามะม่วงน้ำดอกไม้ตกต่ำ
จะต้องนำผลผลิตออกมาเร่ขายในราคาที่ถูก
แต่ทีนี้มันผิดกฎหมายไงคะ
ก็เลยมีความจำเป็นต้องดำเนินการไม่สามารถละเว้นได้จริงๆค่ะ